ส่วนความคืบหน้าการของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่โดนศอกของคู่ชก
แอนโทนี ที เอฟ ซี มวยไทยนักมวยฝรั่งเศส แพ้น็อกแล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นอย่างแรงนะครับ
จนเลือดข้างในสมองยังไม่ฟื้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของปานเพชรได้อัปเดตอาการของเจ้าตัวนะครับ
เพิ่มเติมว่าตอนนี้มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดรวมด้วยนะครับ
เกล็ดเลือดแย่ลงต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดอยู่นะครับ
การตื่นทรงทรงตัวเพราะปานเพชรไม่มีอาการตอบสนองนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ถือว่าแย่ลงกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
ก็ไปดูกันหน่อยครับเป็น คู่เอกนำรายการแล้วก็มีคู่สำคัญของนักสู้ไทยด้วยนะครับ

อัดใส่ทางฝั่งของคู่ชกนะครับ
โอ้โหชนะโนแลนด์ครับยกสองครับ
ครั้งละประมาณล้านเจ็ดนะครับโอ้สองไฟล์ที่รวยไปเลยนะครับ

โอ้โหแลกกันเดือดเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยยกสามนะครับมาเบียดได้ครับ
ซ้ายยาวก็แซงเอาชนะครับแบบไม่เอกฉันนะครับ

แล้วก็คู่เอกนำรายการครับนี่เลยครับ
เรียบร้อยหลับเลยนะครับ หลับคาขาเลยครับตรงนี้
เนี่ยครับยกแขนแล้วไม่ตอบสนองนะครับก็เอาชนะไปนะครับ
ยกแรกนะครับป้องกันแชมป์ได้เลย
นางโปรดปรานสมานมิตรนะครับ รองผู้ว่าฝ่ายยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในการแถลงข่าวการถ่ายทอดสด
การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ
จัดขึ้นที่เมืองโซโลประเทศอินโดนีเซียวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึง หก สิงหาคมนี้นะครับ
มีนักกีฬาจากสิบเอ็ดชาติทั่วอาเซียนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนร่วมชิงชัยนะครับ
ใน สิบสี่ ชนิดกีฬาซึ่งในส่วนของไทยเนี่ยก็ส่งครบทั้ง สิบสี่ ชนิดกีฬาเลยนะครับ
ทางกรกฐมั่นใจทัพไทยจะคว้าอย่างน้อยเจ็ดสิบเหรียญทองนะครับ
ส่วนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติยืนยันพร้อมมอบเงินโบนัสเหรียญทองละ สองแสน บาทนะครับ
เหรียญเงิน หนึ่งแสน บาทแล้วก็เหรียญทองแดง ห้าหมื่น บาทด้วยกันนะครับ
ปิดท้ายที่เจสสกีชิงแชมป์โลกเจสสกีเวิลด์ซีรีส์ สองพันยี่สิบสอง สนามแรกวันที่สองนะครับ
ของการชิงแชมป์สนามยุโรปที่ประเทศโปแลนด์นะครับ
ทัพนักเจสกีทีมชาติไทยไม่ต้องรอนานครับ
ในประเภทห้ามปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ
ศาสินาตามเข้าที่สองจึงทำท่าว่าจะชวดแชมป์นะครับ
มีการปรับแต่งผิดกฎนะครับทำให้ถูกตัดคะแนน
ส่งผลให้ศาสินาเก็บ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนเต็มคว้าแชมป์โลกไปครองนะครับ